ท่านผู้ชมครับพูดถึงเรื่องของแก๊งค้ายาเสพติดเนี่ย
มีเอเย่นค้ายาเสพติดในพื้นที่ภาคกลางนะครับ
เอเย่นรายใหญ่ชื่อว่าจูนบ่อดิน
ถูกตำรวจปราบปรามยาเสพติดจับไปตั้งแต่สิบสี่มิถุนายนนะครับ
แต่ยังเหลือเครือข่ายอยู่
วันนี้ชุดปราบรามยาเสพติดนะครับ
ลงพื้นที่ภาคกลางโดยเฉพาะสิงห์บุรีลพบุรีนะครับสามสิบสี่จุดนะเขาเรียกว่ายุทธการในการปิดฉากจูนบ่อดิน ค่ะ
ไปดูนะฮะในจุดหนึ่งนะฮะที่มีหลายๆจุดนะครับแต่ว่าดูจุดหนึ่งก่อนนะฮะที่ตำรวจเข้าไปนะฮะ ซ้ายซ้าย วางขวา คอยคอยคอยคอย ลงหน้าต่างลงหน้าต่าง

นี่ฮะเข้าแต่เช้าเลยครับทุกผู้ชมครับ
นี่เป็นตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษนะฮะ
ของตำรวจปราบรามยาเสพติดสยบภัยรีฮะ
ชุดนี้นะฮะยุทธการวันนี้คือปิดฉากจูนบ่อดิน
บ้านที่เข้าไปเนี่ยโอ้โหผู้ต้องหานี่ยังแบบยังนอนอยู่อะ

ออกมานี่ยังแบบง่วงอยู่เลยนะครับ
คนนี้คือปลานินบ่อดินนะฮะ ปลานินบ่อดินนะครับ
ก็ถูกจับเอาไว้ได้ควบคุมตัวไว้ได้นะครับ

เดี๋ยวไปดูอีกจุดหนึ่งนะฮะมีอีกจุดหนึ่งไหมฮะ
เป็นจุดในการเข้าไปของเจ้าหน้าที่นะครับทุกผู้ชมครับ
นี่จุดนี้นะฮะคือจุดนี้เนี่ย มีคนร้ายที่หลบหนีเข้ามานะครับ
เข้ามากลางป่าเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
กลางไร่เลยนะฮะในพื้นที่อำเภอท่าหลวงจังหวัดลบบุรีนะครับ
ปลานินบ่อดินนะฮะก็ถูกแจ้งข้อหาเรื่องของ ยาเสพติด
จำหน่ายค้าเสพยาเสพติดนะครับ คือนายอานนท์บ่อดินเนี่ย
หรือว่า ในจูนบ่อดินนายอานนท์บ่อดินเนี่ยคือปลานินบ่อดินนะครับ
เขาเป็นลูกน้องเป็นมือขวาของนายจิตภัณฑ์มีเมืองหรือว่าจูนบ่อดิน
ตามข้อมูลของเจ้าหน้าที่นะครับอานนท์ทำหน้าที่โอนเงินติดต่อเครือข่ายค้ายา
ซึ่งจูนบ่อดินใช้ในการอำพลางตัวทำหน้าที่แทนในการค้ายานะฮะ
แต่ว่าเขาปฏิเสธบอกไม่เกี่ยวข้องเขาไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับการค้ายาเสพติด
รู้จักกับจูนบ่อดินก็แค่จูนบ่อดินเนี่ยเก็บเขามาเลี้ยงให้งานทำ
เคยให้นำเงินไปโอนให้หลักหมื่นบาทแต่ว่าไม่บ่อย
เจ้าหน้าที่เขาถามว่าแล้วหนีทำไมนะ
นายปรานินบ่อดินเนี่ยบอกว่าอ๋อที่หนีก็เพราะว่ากลัว

ผมมารู้จักกับเขาครับแต่ผมไม่เคยไปยุ่งอะไรกับเขาครับ รู้จักรู้จักยังไงคะ ก็เขาเคยช่วยเหลือผมครับเฉยๆครับ แต่เราไม่เคยเข้าไปดูแลเรื่องยาเสพติดหรือเรื่องการเงินของจูนเลย เรื่องยาผมไม่เคยไปยุ่งกับเขาเลยครับก่อนผมไปกรุงเทพแล้วผม
ก็เลยร่อนมาแล้วเขาก็มาฝากผมที่นี่ครับ
ก็เขาบอกว่ามาตามตัวผมผมก็กลัวครับ
ผมมาทำอะไรผิดครับส่วนตัวผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรครับ
เขาว่าผมมามาฝากไว้กับลุงที่ไล่ครับ
เขาบอกว่าสงสารผมผมก็มาทำงานกับเขา
มีอีกจุดหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ต้องหารายนี้ที่เจ้าหน้าที่ไปเนี่ยนี่ไปบวชเป็นพระเลยนะครับ
บวชเป็นพระนี่ก็หนีไม่พ้นนะฮะ
ชุดสยบภัยรีนำหมายจับไปแสดงตัวจับกลุ่มนะครับ
ขณะออกบินทบาทเลยฮะตอนเช้ามืดเลยฮะค่ะ
โอ้โหคนกำลังจะใส่บาทนี่งงเลยค่ะ

นะครับนายพรเทพผู้เจริญวนิชนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปแจ้งข้อหาตามหมายจับนะครับ
ก็เหมือนกับปลานินบ่อดินอะนะ โอ้โหนี่
พระท่านชื่อพรเทพผู้เจริญวานิชใช่ไหม
นี่ฮะแล้วตำรวจก็อ่านหมายจับจากศาลให้ฟังนะครับ
บอกรู้ใช่ไหมว่าตัวเองมีหมายจับถ้ารู้ก็มอบตัวซะดี
ชาวบ้านรอใส่บาทนี่งงเลยฮะ ก็ต้องใส่รูปอื่นแทน ค่ะ
นี่ฮะตำรวจก็ควบคุมตัวไปนะครับนำตัวไปศึกนะฮะ
แล้วก็พาไปตรวจค้นที่บ้านพักนะซึ่งเป็นบ้านหลัง
หนึ่งหนึ่งในหลายบ้านของในจูนบ่อดินนะครับ
แต่นายพรเทพเขาปฏิเสธนะฮะนี่ฮะตอนที่เจ้าหน้าที่พาตัวไปนะครับต้องพาไปศึกก่อนนะ
นายพรเทพเนี่ยบอกว่าเขาไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องการค้ายาเสพติดของจูนบ่อดิน
ทำหน้าที่แค่ขับรถให้ นะพอจูนบ่อดินเนี่ยถูกตำรวจจับ
เขาก็ไม่รู้จะไปขับรถให้ใคร ก็เลยมาบวชดีกว่า ค่ะ
นี่จะใกล้ใกล้จะศึกแล้วนะ เจ้าหน้าที่มาจับซะก่อนเนี่ยฮะ
แล้วก็บอกว่าจูนบ่อดินเนี่ย มักจะชอบใช้ให้เขาเนี่ยไปโอนเงินให้ครั้งละแปดหมื่นเก้าหมื่นบาท

บอกว่าทั้งนายพรเทพแล้วก็นายปลานดินบ่อดินเนี่ย
มีการติดต่อกับจูนบ่อดินอย่างต่อเนื่องนะครับ
มีข้อความการสนทนาการซื้อขายยาเสพติดภาพถ่ายหมายเลขบัญชีธนาคาร
เห็นไหมฮะมีแผนผังแบบนี้หมดเลยนะฮะ

โอนเงินค่ายาเสพติดไปให้ลูกค้า
คนไหนอะไรยังไงบ้างหมายเลขโทรศัพท์อะไรนี่ฮะ
ผู้หญิงผู้ชายนะครับมูลค่าเท่าไหร่
เครือข่ายต่างเนี่ยอยู่ในพื้นที่ภาคกลาง
โอ้โหเนี่ยค่ะตำรวจเขาทำไว้หมดเลยนะคะ
เป็นแผนผังว่าใครเชื่อมโยงกับใครในลักษณะไหนยังไงบ้างเนี่ยชัดเลย
นี่ เดี๋ยวไล่จับต่ออีก